เชฟบะ
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ชอบยิงตรงไหนไหนไหนไหนไหน

ร้องเล่นกันเองอย่างสนุกขนาดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
และถ้าเป็นแบบรำวงย้อนยุคชุดใหญ่ที่แม่ฮายเขาจัดแบบไฟ กระพริบเลย จะสนุก ขนาดไหนไปชมกับสกู๊ปตัวนี้เลยค่ะเชฟบะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันม่วน แน่นอนเนาะ เออค่ะเสียงความมัน
นเวทีส่งความสนุกยิงตรงไปยังลานรำวงด้านล่าง ไหนจะจังหวะลูกรับลูกชนระหว่างคนดู เต้นควงคู่กับสาวรำวงอีก เชื่อว่าใคร
ขยับออกสเต็ปตามกันบ้างล่ะค่ะ
ก้าวหน้าเชิบก้าวหลังเชิบ

ยังเข้าไปนั่งในหัวใจของแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์
กว่า สามสิบห้า ปีในวงการบันเทิง
นี่เป็นครั้งแรกที่เธอก้าวออกจากเซฟโซนของตัวเอง
ชักชวนเพื่อนพี่น้องสายเพลงลูกทุ่ง
มาร่วมทำรำวงย้อนยุคค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำรำวงย้อนยุคของแม่ฮาย
เริ่มมาจากงานจ้างด้านสายบุญ
และงานวัดประจำปีตามต่างจังหวัด
ยิ่งได้เห็นความสนุกของคนมาร่วมงาน
บวกกับจังหวะโจ๊ะเชิบ

ชนิดที่ลืมไว้กันเลยทีเดียว
ซึ่งประสบการณ์ด้านเอ็นเตอร์เทนเนอร์ของแม่ฮาย
ก็มองเห็นลู่ทางว่ารำวงย้อนยุคแบบนี้

ในวันนี้มีจุดประสงค์การซ้อมแตกต่าง
พักพวกที่เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์
เตรียมความพร้อมเล่นเพลงในจังหวะรำวง
เพื่อรับงานแรกที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ได้คำแนะนำของมดรังสิมันที่เป็นเจ้าพ่อเพลงรำวงอยู่แล้ว
วกกับความสนุกของมอสวัฒนาลูกบุญธรรมของพ่อวัยพฤษ
ฉีกแนวจากการทำขวัญนาคมาจับไมค์ร้องรำวง
น้องสาวคู่งานบุญอำพรแหวนเพชร
ที่เปลี่ยนแนวจากสายร้องมาเป็นสายม่วน
ฮายบอกว่านี่คือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุด
และพร้อมมอบความบันเทิงให้กับคนดู
ในฐานะ entertainer นามสกุลนครสวรรค์
เราไม่ได้คิดถึงเป็นตัวเงินเป็นตัวตั้งแล้ว
เราไปด้วยความรักใจรักก่อนดีกว่า

พี่ฮายบอกว่าอยากจะเอาเพลงแบบเก่า
ที่แบบว่าลูกทุ่งอะไรอย่างนี้แหละนะ
ที่เราพวกเราถนัดนะเราก็มาร้อยเรียง
ความตั้งใจแรกของแม่ฮายไม่คิด
ไม่คิดจะนับเป็นเม็ดเงินจากการทำวงในครั้งนี้
แต่กระแสตอบรับก็ช่างสวนทางกับความคิดแรกของแม่ฮายซะเหลือเกิน
เพราะหลังจากประกาศรับงานอย่างเป็นทางการ
ตอนนี้รำวงแม่ฮายคิวเต็มไปถึงปลายปีแล้วล่ะค่ะ
ยิ่งเป็นแรงขับเคลื่อนให้วงเต็มที่กับการแสดงมากขึ้น
เพื่อไม่ให้เสียเครดิตเจ้าแม่เชฟ